มาดูความน่ารักน่าชังน่าอันแสนอบอุ่นของครอบครัวคุณชมพู่ก่อนบ่ายค่ะ
หลังจากที่คลอดนะคะน้องทาราลูกชายคนแรกไปโอ้โหน่าเอ็นดูเชียวนะคะ

นะคะคลอดไปเมื่อวันตุจีนที่ผ่านมาค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะคุณแม่ชมพู่นะคะแล้วก็คุณพ่อบอยค่ะ
ก็ได้ออกมาเปิดใจกับพี่สื่อมวลชนนะคะได้เผยถึงวินาทีแรก
ที่ได้เห็นหน้าลูกชายว่ารู้สึกตื่นเต้นมากและดีใจจริงค่ะ
ตลอดเวลาเนี่ยภาวนาให้ลูกชายออกมาแข็งแรงครบ สามสิบสอง ประการค่ะ
และตอนนี้ก็รู้ซึ้งถึงหัวอกของความเป็นพ่อเป็นแม่ด้วยค่ะ
คุณหมอบอกว่ายินดีด้วยนะ

นิดหน่อย อืม ใช่แล้วก็เราก็ใจชื้นละ

เหมือนเขาอยู่แต่ข้างในเขายังหายใจในน้ำใช่ไหม

ก็เลยต้องไปอยู่ในตู้ออกซิเจน
มีผังผืดใต้ลิ้น นิดหน่อย
ก็คือเขาบอกเกิดได้กับเด็กเด็กแรกเกิดทั่วไปค่ะ
คือวิธีแก้คือเขาจะมีการตัดใต้ลิ้น
เพื่อป้องกัน ตอนโตขึ้นก็จะพูดพูดชัด
กับเวลากินนมก็จะกินเข้าฐานได้ลึกขึ้น
คนที่สองนะคะอยากมีลูกสาวอีกคนนึง
จะเว้นสามปีกะว่าให้คนนี้เข้าโรงเรียนก่อน
ค่ะน่าเอ็นดูนะคะ ส่วนน้องทาราเนี่ยชื่อจริงน้องกวินทัศน์นะคะ
ใช้นามสกุลคุณแม่ เพราะว่าคุณบอยให้เกียรติภรรยานะคะ ที่สำคัญบ้านชมพู่นี่
ผู้ชายน้อยนะคะแล้วก็น้ำหนักตัวนะคะ สองพันแปดร้อยยี่สิบ กรัมนี่เอาไว้ลุ้นนะคะ
ก็วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ กำลังน่ารักน่าชังเลยนะคะยินดีกับพี่ชมพู่ด้วยแล้วกันนะคะ